ขอเอาใจค่ะสาวกคอภาพยนตร์ภาคต่อสุดยิ่งใหญ่กันบ้างนะคะ
ที่นอกจากจะฉายให้ชมในประเทศไทยแล้ว
ก็ยังมีงานค่ะที่เขาจะเล่าเรื่องราวนะคะ
เตรียมมาสร้างความสนุกผ่านจอเงินให้ได้ติดตามกันแล้วค่ะ
ที่นอกจากความยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
แฟนหนังตั้งตารอชมกันทั่วโลกแล้ว
ก็ยังมีอีกหนึ่งความพิเศษที่ทางโรงภาพยนตร์ชื่อดัง
ขอจัดเต็มเลยค่ะให้กับคอหนัง

โดยกิจกรรมความบันเทิงครั้งแรกในเมืองไทย
โดยเตรียมเนรมิตลานหน้าพาร์คพารากรนะคะ
ซึ่งคุณผู้ชมนะคะสามารถสัมผัสด้วยตาตนเอง
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมค่ะ
ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นลำที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย

ซึ่งแต่ละโซนเนี่ยก็จะให้ให้ผู้ชมได้มีโอกาสร่วมสนุกกับแต่ละโซน
ไปเข้าชมกันได้เลยครับก็งานเข้าชมกันได้ฟรีครับ
แล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยนะครับ
สิทธิพิเศษจริงๆครับต้องไปให้ได้ครับฟรีครับผม